กับพระเอกคนนี้นะคะคุณโตโนภาคินค่ะ

ขอพรนะคะก่อนที่จะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง
เป็นโปรเจคที่เขาตั้งใจจะทำบุญ
ขออภัยเมื่อสักครู่บอกจังหวัดผิด จังหวัดนครพนมพระธาตุพนมนั่นเองนะคะ ซึ่งไปคุณผู้ชมครั้งนี้อย่างที่บอกไปเนี่ยชาวบ้านก็แห่แหนมาร่วมบุญกันเพียบเลยค่ะอยู่ นครพนมอยู่นครพนม
โตโน่นะคะเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะว่าที่มาขอพรที่พระธาตุพนม
เนี่ยค่ะเพราะเชื่อว่าพญาสัตนคราชที่จังหวัดนครพนมเนี่ยคุณผู้ชม
โดนจิตโดนใจให้ตัวเองเนี่ยได้คิดโปรเจกต์ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงค่ะ

ค่ะโดยเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อสองเดือนก่อนนี้เอง
ที่มาที่ไปเป็นยังไงไปฟังจากคุณโตโน่เลยค่ะ
เดือนกว่าสองเดือนที่ผ่านมา

ลำต้อนรับที่ลานพระศรีสัตนคราชนะครับ
ในระหว่างนั้นเราก็ได้เจอกับผู้ใหญ่รวมถึงชาวบ้าน
ที่เขาบอกว่าคุณโตโน่โควิดที่ผ่านมาโรงพยาบาลนครพนม
มีเครื่องมือ ทางการแพทย์หลายอย่างเลยนะที่แบบมันไม่พอ
ก็เลยคิดว่าเราน่าจะไหว้ได้นะ
ว่ายข้ามจากฝั่ง ฝั่งไทยไปฝั่งลาวครับ

อาจจะมีบางอย่างนะที่ท่านอยากจะให้เราปรับเราเปลี่ยน
นะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมก็คือไหว้ไปแล้วก็ไหว้กลับวันเดียวเลย

ก่อนหน้านี้ที่คุณโตโน่เคยจะไหว้มันเป็นแบบทะเลใช่ไหม

มาคราวนี้เป็นแม่น้ำโขงเนี่ยเขาบอกว่าความลึกความอันตรายมันอาจจะมากกว่า
แต่ว่าเขาก็มีแบบเซฟแล้วค่ะแล้วก็โตโน่เองก็คือแบบว่าฟิตซ้อมร่างกายด้วย
ใช่ที่สำคัญคือตั้งใจทำความดีด้วยนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวรอให้กำลังใจโตโน่กันละกันนะคะ